เศรษฐกิจเป็นกบต้มในบ้านเมืองอันตราย แต่หลังจากที่ได้ไปโพสต์แล้ว
เราถูกดำเนินคดีในข้อหาพรบคอมพิวเตอร์นะฮะมาตรา สิบสี่ วงเล็บ หนึ่ง สอง และ ห้า นะครับ
ซึ่งทางคอสชได้มอบหมายให้ดำเนินคดีเนื่องจากเป็นการโพสต์ข้อความเท็จ
และเป็นการที่เขาเรียกว่าไงขัดต่อความมั่นคงนะฮะ
คดีนี้เนี่ยเราอยู่ในกระบวนพิจารณาของตำรวจเนี่ยโดยเฉพาะปอทเนี่ยถึงวันนี้แล้วก็สามปีเต็มๆ
ซึ่งวันนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้เรียกทาง พยานนะครับท่านพิชัยก็เลยได้ระบุพยานเป็นท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคือท่านธีรชัย

ในวันที่หกโดนแจ้งในวันที่สี่สิงหาหกสิบโดนแจ้งความนะครับในวันที่ห้าเนี่ยท่านธีรชัยได้โพสต์ สนับสนุนความเห็นว่าการ
ท่านพิชัยได้พูดเรื่องทฤษฎีกบต้มในทางเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
เพราะว่าเมื่อ หกสาม กับ หกสิบ เนี่ยสิ่งที่ได้พูดเมื่อปี หกสิบ เนี่ย หกสาม เนี่ยมันเป็นจริงหมด
วันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีเจียชัยจะมาให้การในฐานะพยานปากแรก
เพื่อสนับสนุนสิ่งที่ท่านวิชัยได้พูดไปว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องอย่างไร
ส่วนกระบวนการในเนื้อสาระที่ท่านพิชัยได้โพสต์ผมขออนุญาตท่านนี้ครับนะครับ
ขอบคุณครับอย่างนี้นะครับเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วนะครับว่า
คุณ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโกหกในสภานะครับโกหกอย่างไร
ท่านบอกเองว่าท่านไม่เคยดำเนินคดีท่านทนได้กับวิพากษ์วิจารณ์ท่านมีเมตตา
นี่ครับคดีนี้ผมตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับแสดงชัดเจนว่าท่านไม่ยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์
แล้วสิ่งที่ผลกระทบที่ได้รับก็คือเศรษฐกิจเราแย่ขนาดไหนปัจจุบันนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับว่ากบต้มเป็นยังไง
เพราะว่าคนทั้งประเทศรู้แล้วว่าปกป้องเป็นยังไงความเดือดร้อนของประชาชนนะครับ
แล้วยิ่งจริง ๆ แล้วคนที่ confirm ดีที่สุดก็คือธนาคารโลกนะครับ
World Bank เพิ่งออกมาบอกเองว่าตลอดปีตั้งแต่ ห้าแปด ถึง หกหนึ่ง เนี่ย
ภาวะกบต้มเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับมีการฆ่าตัวตายกันแทบทุกวันนะครับ
มีโรงงานปิดตัวเป็นพันๆเป็นหมื่นโรงงานแล้วนะครับ

ภาวะอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลไม่ได้ฟัง

มาสที่แล้วเนี่ยไปสิ้นปีที่แล้วนะฮะเราโตแค่ หนึ่งจุดหก นะครับ ผมเลยเรียนตรงๆเลยว่า ไตรมาสแรกปีนี้ติดลบ
แน่นอนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะเดือดร้อนกันอย่างมาก
สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือว่าหลังจากที่ตกแล้วเนี่ยจะฟื้นยังไง
เพราะเศรษฐกิจไทยนี่ไม่มีใครเชื่อถือแล้ว
ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นว่ามีรัฐมนตรีที่มีเรื่องค้ายาเสพติด

อันนี้ยังมีเรื่องมาเรื่องหน้ากากอีกใช่ไหมฮะ

อยากจะฝากว่าถ้าเราไม่แก้ไขไม่ปรับปรุง
ยังมีรัฐบาลที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ย

จะเป็นปัญหาและกบต้มเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ
ก็คือเป็นการแสดงว่าอยากจะกระโดดออกจากหม้อหม้อกบต้มนี้
คือชัดเจนว่าไม่อยากจะอยู่แล้วสภาวะที่เป็นอย่างนี้
นะครับก็เลยอยากจะให้ข้อมูลคร่าวๆอย่างนี้
วันนี้เรามาเองหรือว่าตำรวจเรียกเรามา
ตำรวจเรียกครับตำรวจเนี่ยจริงๆผมเอาตรงๆเลยนะฮะ

ตำรวจที่ทำคดีก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ย

เดี๋ยวผมให้ให้ให้คนช่วยแจกรายละเอียดนะครับ

ผมเองพูดถึงคุณสมคิดพูดเองนะฮะ
ว่าประเทศเนี่ยที่ยึดติดอดีตจะจะ
มีความเสี่ยงกับการถอยถดถอยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ซึ่งก็บอกให้เนี่ยคุณพลเอกประยุทธ์ฟังไว้แล้วเราถอยหลังไหมฮะ
ขนาดไอ้นิเคอีรีวิวยังบอกเลยว่าถอยหลังไป สามสิบ ปี
ประเทศมันถึงเสียหายอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเราเราจะถอยหลังกันไปอีกเรื่อยๆเหรอนะครับ
ประเทศมันถึงเสียหายอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยเราเราจะถอยหลังกันไปอีกเรื่อยๆเหรอนะครับ

ไม่ได้เรียกเลยฮะคือจริงตำรวจเองก็รู้แล้ว

ก็คงจะอยากจะหาทางดูว่า

ให้สัมภาษณ์ใหม่ครับ ครับผม ครับ ท่านท่านธีรชัยนามสกุล

มาเป็นพยานให้กับคุณพิชัย

เพราะว่าตัวผมเองนั้นเนี่ยเคยถูกรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งเนี่ย
ฟ้องคดีในความผิด

แล้วผมเห็นชัดเจนว่าลักษณะของการฟ้องคดี
เพื่อที่จะปิดปากไม่ให้ประชาชนเนี่ยแสดงความเห็น
ที่เป็นอันตรายต่อประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้มาให้ข้อมูลที่ชัดเจนแก่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมได้ทำข้อมูลมาให้ให้ผู้สื่อข่าวได้เห็นนะครับว่าเนี่ย
อันนี้เป็นรูปกบสองตัวที่อยู่ในหม้อนะครับ แล้วกำลังต้ม
ก็จะพบนะครับว่าไอ้คำว่ากบต้มเนี่ยนะครับมันมีมาเนี่ยเป็นประมาณสองร้อยกว่าปีแล้ว
แต่ว่าเดิมนั้นเนี่ยเขาจะใช้วิจารณ์ในเรื่องของพฤติกรรมมนุษย์
ที่เกี่ยวข้องกับการไปติดยาเสพติด การไปติดสุรายาเมา
แต่ว่าล่าสุดนี้เนี่ยนะครับมีอาจารย์มหาวิทยาลัยแล้วก็คุณพิชัยเนี่ยเอามาเปรียบเทียบ กับกรณีของภาวะเศรษฐกิจ
ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับว่าผมเอง
หลังจากได้ข่าวว่าคุณพิชัยถูก แจ้งความดำเนินคดี
ผมก็มีความเห็นนะครับว่าสิ่งที่เผยแพร่
ไม่น่าจะนะครับเข้าลักษณะของความผิดตามกฎหมายที่ว่านี้
เพราะว่าผมเองอย่างที่ผมเรียนว่าเคยถูกฟ้อง แล้วก็มีความเข้าใจในกฎหมายดี
ที่สำคัญก็คือว่ายิ่งมาจนถึงวันนี้นะครับ

ก็เป็นที่ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณพิชัย
ได้เตือนเอาไว้ในความหวังดีเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มาถึงวันนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจริง

พนักงานสอบสวนชื่ออะไรฮะที่เชิญมาวันนี้ พันตำรวจเอกผมจำชื่อไม่ค่อยได้

รัฐยาครับ ครับผมครับ รัฐยา
ครับ ครับมีอะไรคำถามไหมครับ

โอเคนะครับ เชิญเลยพี่

ครับครับ ระบบงาน ทำ ไม่ได้ถามอีกอันหนึ่ง